อยากให้ดูข่าวนี้หน่อยมันก็เกิดขึ้นซ้ำอีก
สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กผู้ชายอายุหนึ่งขวบสี่เดือน
ที่จบชีวิตลงก็มาจากถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
อีกแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดพ่อเลี้ยงคนนี้ก็รับสารภาพแล้วด้วยค่ะ
วันนี้มีการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
หายใจอยู่กลับมาหนูก็เห็นนอนห่มผ้าอยู่ในห้องแล้ว

ประมาณบ่ายสามพอตื่นมาก็เห็นลูกเราเป็นอย่างนี้แล้ว
มารู้ว่า เปิดไฟดูหนูก็เห็นลูกไม่ขยับแล้ว อ่าแล้ว
แล้วตอนที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยลูกเราอยู่ตรงไหน

ตรงที่เดิมตอนก่อนนอนเลยค่ะพี่ท่าเดิมเลยแต่ตอนที่หนูก่อนจะนอนหนูเห็นลูกหนูหายใจอยู่ อ๋อ
ลูกจับดูลูกตัวไม่ร้อนหนูก็เลยนอน
เนี่ยค่ะยายกับแม่ค่ะ ยายกับแม่เนี่ย ครับ
อุ้มศพน้องนาวาน้องนาวาอายุหนึ่งขวบสี่เดือน
เสียชีวิตแล้วนะคะแล้วก็สภาพศพก็คือมีร่องรอยเขียวช้ำทั้งตัว
ปากแตกนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ย
ของแข็งที่ไม่มีคม โอ้โหเด็กหนึ่งขวบสี่เดือน เจอของแข็งไม่มีคมจนเสียชีวิตนี่จะจะเจ็บแค่ไหนนะคุณ ณัฐพงศ์ อืม ฮะ ครับ
ตำรวจค่ะคุมตัวนายโคจินันทวงหรือนายตะวันค่ะ
อายุยี่สิบสามปีเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นพ่อเลี้ยง
ทำร้ายน้องจนเสียชีวิตตำรวจไปจับได้ในบ้านนั่นแหละ
คือตอนแรกเนี่ยแม่น้องนาวาบอกนายโคจิไม่อยู่
ออกไปทำงานรายเดอร์แต่ตำรวจไม่เชื่อค่ะ
เข้าไปค้นที่บ้านก็เจอจริงซ่อนตัวอยู่นะคะ
ก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวน แม่บอกว่าสามีเก่าเนี่ย
เสียชีวิตไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วแล้วก็มาคบกับนายโคจิ
คบกันได้สองเดือนตำรวจไปตรวจประวัติ
ปรากฏว่านายโคจิคนนี้มีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลายครั้งเลยค่ะ
วันนี้ตำรวจตำรวจสนราชบุรณะก็เบิกตัวนายโคจิ
มารับทราบข้อกล่าวหานะคะทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ให้ถึงแก่ความตายกระทำทารุณต่อร่างกายและจิตใจของเด็ก
และกระทำการอันเป็นความรุนแรงในครอบครัวรวมถึงเสพยาไอซ์ด้วย
รับสารภาพค่ะนายโคจิรับสารภาพบอกวันเกิดเหตุตอนตีหนึ่ง
แม่เด็กไม่อยู่แม่เด็กไปทำงานร้านคาราโอเกะ
ตัวเองเนี่ยอยู่กับเด็กก็หงุดหงิดที่น้องนาวาอุจจาระแล้วส่งเสียงดัง
พูดอะไรก็ไม่เชื่อฟังเด็กหนึ่งขวบสี่เดือน นะคะ
แล้วตัวเองเนี่ยเพิ่งเสพไอซ์มาตอนนั้นมันก็เลยแบบประกอบกัน
เกิดมีอารมณ์รุนแรงด้วยก็ลงมือตีเด็กไปหลายครั้ง
จนเด็กเสียชีวิตนะคะครับพอเด็กเสียชีวิตก็เอาร่างไปวางบนที่นอน
เอาผ้าขนหนูคลุมเอาไว้ ภรรยากลับมาจากทำงานก็มาถึงก็นอนอืม
ตื่นขึ้นมาถึงได้พบความจริงว่าลูกเสียชีวิตแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะพนักงานก็ลงบันทึกการให้ปากคำแล้วเอาตัวไปฝากขังนะคะ
ขณะที่ ในเวลาต่อมาตำรวจนำตัวผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงพอรู้ข่าวนี้เนี่ย
ทุกคนก็มีความรู้สึกนะคะไม่พอใจ
ตะโกนสาปแช่งพ่อเลี้ยงรายนี้ค่ะ ไปเลยท่านท่านโอเค ไปเดิน โทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีนะ ก็โดนเข้าไปนะคะชาวบ้าน
มาดูการทำแผนก็ต้องคุ้มกันแต่ก็ไม่รอดจริง นะคะวันนี้ก็มีการไปเชิญดวงวิญญาณของน้องนาวาด้วยนะคะเพื่อที่จะไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเหล่าถนนพระรามสอง เป็นการทำพิธีทาง ครับ